คุณผู้ชมไปดูความซับซ้อนของการหายไปของสี่คนพ่อแม่แล้วก็ลูกเล็กสองคน
แต่ว่าความทุกข์มันเกิดกับน้องอุ้ยน้องอุ้ยเนี่ยเป็นลูกคนโตของครอบครัวที่ผมว่านี้ ค่ะ
น้องอุ้ยกับคุณปู่ตอนนี้บอกว่ายังไม่ได้ยินนะ
เรื่องข่าวว่าเจอสี่คนนี้แล้วติดต่อสี่คนนี้ได้แล้วตอนนี้ทุกข์ใจมากนะฮะ
ขณะที่ตำรวจเนี่ยบอกว่า เหมือนจะได้จับสัญญาณโทรศัพท์ว่าล่าสุดวันนี้ใช้อยู่ที่ลาดกระบังครับ
ไปไหนยังไงบ้างนอกเหนือจากไปเที่ยว หมดแล้วไม่มีใครตามเลย ไม่เจอเลย อืมพี่ป้าน้าอาก็ช่วยกันตามหาอยู่ แล้วยังมีที่อื่นอีกไหมลูกบ้านเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ย ตามหมดแล้วค่ะไม่
ที่เชียงใหม่หอพักหนูพ่อก็ไม่ได้ไป อยากบอกพ่อกับแม่ยังไงบ้างเผื่อเขาไปทำธุรกิจอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ร้องไห้แทบจะขาดใจฮะร้องมาหลายวันแล้ว
หลังจากนะครับมาที่บ้านพักอยู่ที่หมู่สองอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุ

แล้วก็ยังไม่เจอพ่อแม่กับน้องอีกสองคนมาที่บ้าน
ตอนนี้สภาพจิตใจของน้องอุ้ยเป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็น

น้องอุ้ยมากับนายล้วนบุญชูเป็นคุณปู่ครับนะฮะ
แล้วก็ตำรวจสพบ้านไร่ก็มาด้วย
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบสภาพรอบบ้านพบว่าไม่มีร่องรอยการรื้อค้น
ไม่มีร่องรอยของคนที่มาพักอาศัย

ขณะนี้หายตัวไปประกอบไปด้วยใครบ้าง
นายนิรุธบุญชูอายุสี่สิบเอ็ดคนนี้พ่อ
นางสาวนรมนเพชรบุญมีอายุสี่สิบเอ็ดเท่ากันคนนี้แม่
เด็กชายนรเบศบุญชูอายุสิบสองขวบ
แล้วก็เด็กหญิงหะรินดาบุญชูอายุเจ็ดขวบ
น้องชายและน้องสาวนะฮะ
ล้วนพ่อของนายนิรุธหรือว่าปู่ของน้องอุ้ย
ยืนยันว่าลูกชายกับลูกสะพ้ายยังไม่ได้ติดต่อมาและติดต่อไม่ได้
ตอนนี้กังวลมากกินไม่ได้นอนไม่หลับเลย
ทำไมหมาก็ให้โทรมาก็ยังดีเนาะ อืม มีอะไรก็ค่อยคุยกันเนาะกลับมาช่วยเหลือกันเนาะ มาก็โทรมา กำลังติดตามอยู่อยู่ตรงไหนอะแต่ยังไม่ตายเลย

ดูลำดับเหตุการณ์หน่อยคุณผู้ชมฮะ

เดินทางไปหาน้องอุ้ยที่เชียงใหม่
ทราบจากพ่อบอกว่าเดี๋ยวจะไปเที่ยวสงการต่างจังหวัดกันนะ
แล้ววันต่อมาก็พบข้อมูลว่ามีการเอารถเนี่ยไปขายที่จังหวัดพิสุนโลกครับ
จากนั้นสิบเมษายนน้องอุ้ยติดต่อพ่อได้ครั้งสุดท้าย
แต่ล่าสุดครับคุณผู้ชมวันนี้ฮะวันนี้ครับ
เจ้าหน้าที่พบสัญญาณการใช้โทรศัพท์แถวแถวลาดกระบังกรุงเทพมหานครนี้
พันธบทเอกสายันจันแจ่มกระจ่าง
ท่านผู้กำกับการสพบ้านไร่จังหวัดสุโขทัยระบุว่า
การติดตามผู้สูญหายเจ้าหน้าที่ใช้หลายวิธีในการตามหาเบาะแส
เบื้องต้นไล่ตรวจสอบการทำธุรกรรมทั้งหมดของผู้สูญหาย

รวมไปถึงตรวจสอบการใช้ยานพานะแล้วก็คนใกล้ชิดด้วยครับ
ก็คงจะต้องไล่ตรวจสอบไปทีละอย่างทีละอย่างนะคะ
ธุรกรรมหนึ่งที่พอจะเป็นเบาะแสไล่มาได้ตลอดสิบวันที่หายเนี่ย
ก็คือรถที่ทั้งสี่คนนี้นะคะ
เรียกว่าเขาต้องไล่ตามเบาะแสกันนะคะ
คือพอเป็นประเด็นขึ้นมาเนี่ยโลกโซเชียลก็พยายามไล่ตามเบาะแสรถคันนี้ค่ะ
หมายเลขทะเบียนบ่อใบไม้พอพานสามศูนย์ห้าสามสุโขทัย
ซึ่งเป็นรถที่สี่ชีวิตพ่อแม่ลูกขับออกจากบ้าน
ปรากฏว่าโซเชียลไปเจอว่าไปอยู่ในไลฟ์สดของ
ประเสริฐผลยูสคาสาขาอุดรธานี
เนี่ยค่ะ ร้านนี้เป็นร้านรถยนต์มือสองที่อุดรธานี
วันที่ สิบ เมษายนเขาไลฟ์ขายรถยนต์มือสอง
แล้วมีรถคันนี้ปรากฏอยู่ในไลฟ์ของเขา
ทะเบียนเดียวกันอ่าทะเบียนเดียวกันคือคันนี้เลย
เป็นวันเดียวกันกับวันที่พ่อของนายนิรุธบอกว่า
ลูกเขาหายออกไปจากบ้านพร้อมภรรยาและหลานอีกสองคน
ก็เลยมีความสงสัยว่ารถคันนี้ถูกโจรกรรมมาหรือเปล่า
เอาแล้วเจ้าของอยู่ที่ไหนทำไมมาอยู่ในไลฟ์ของร้านรถยนต์มือสองได้
ทีมข่าวลงไปในพื้นที่พร้อมกับภูมิกับสพเมืองอุดรธานี
ไปที่บริษัทประเสริฐผลยูสคาที่อุดรธานี

ผู้จัดการเต็นต์รถเนี่ยบอกว่าเป็นรถที่ถูกขายทอดมาถึงบริษัทเป็นมือที่สี่แล้วค่ะ
กว่าจะมาถึงเขาเป็นมือที่สี่แล้ว
บริษัทเขาซื้อต่อมาจากนายนัทธวุฒิคำรักเกียรติเจริญชาวจังหวัดเลย

ซื้อต่อมาอีกทอดหนึ่งราคา สี่แสนสองหมื่นสองพัน บาท
ตกลงซื้อขายและรับรถมาเมื่อวันที่เก้าเมษายน
แล้วก็นำมาไลฟ์ขายในเต็นต์รถของตัวเองวันที่สิบเมษายน
ขอยืนยันว่าซื้อขายมาอย่างถูกต้องเอกสารครบถ้วน
เขายังมีรูปถ่ายคุณนรมนก็คือคนที่เป็นแม่ค่ะ
เอามาประกอบหลักฐานการซื้อขายกับเต็นต์รถที่รู้จักที่เป็นมือแรก
แต่เขาไม่รู้ว่าซื้อขายกันที่ไหนค่ะ ไปซื้อมาจากไหนครับเนี่ย เป็นเป็นสาขาของเราไหม ที่เมืองเลยครับเมืองเลย ไม่ครับไม่ไม่ไม่ก็คือเราไปไปซื้อรถบ้านมาครับ อ๋อ เอามาวันที่เท่าไหร่นะครับ เก้า เก้าแล้วก็มาไลฟ์สดวันที่สิบ เอามาวันที่เก้า ใช่ครับวันที่สิบแล้วก็มาไลฟ์สดอัปเดตอัปเดตรถเข้าใหม่ รู้สึกยังไงครับที่ว่ามันเป็น
เราย้อนกลับไปเขาบอกเขาซื้อจากคุณณัฐวุฒิคำรักเกียรติเจริญที่จังหวัดเลย
ก็ไปคุยกับคุณนัทธวุฒิคำรักเกียรติเจริญเจ้าของเต็นท์รถโชคทวีเจริญกรุ๊ปที่จังหวัดเลยค่ะ
เขาบอกเขารับซื้อรถคันนี้มาเป็นทอดที่สามค่ะ
ติดต่อผ่านกลุ่มในเฟซบุ๊กซื้อจากนายประกิจที่จังหวัดสมุทรปราการ
แล้วก็ขายไปให้เต็นต์ที่จังหวัดอุดรธานี
คุณนัทธวุฒิบอกว่ามีหลักฐานการซื้อขายถูกต้องตามกฎหมาย
แต่ไม่เคยพบกับเจ้าของรถและไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปค่ะ
กฎหมายนี่แหละ มีสลิปปิดบัญชี มีสัญญาซื้อขาย มีสลิปโอนเงิน มีตามปกติทุกอย่างเลยฮะ ถูกกฎหมายแน่นอน แต่ผ่านการการซื้อขายจากพ่อค้าสี่ สี่ สี่คน อ่าแล้วให้คุณผู้ชมไปดูคุณธนงศักดิ์
ซึ่งเป็นผู้ที่ซื้อรถกระบะคันนี้เป็นคนแรก

ชรบุญมีก่อนที่รถคันนี้จะถูกขายต่อไปอีกสามทอด
แล้วเดี๋ยวเราไล่ไล่ตามกันไปค่ะ
คุณธนงศักดิ์ซื้อจากคุณนรมนที่พิศนุโลกวันที่เจ็ดเมษายน
คุณประกิจซื้อต่อเป็นทอดที่สองเมื่อวันที่แปดเมษายน
คุณประกิจขายให้คุณนัทธวุฒิเมื่อวันที่ แปด เมษายน
คุณนัทธวุฒิขายให้กับเต็นต์รถประเสริฐผลยูสคาสาขาอุดรธานีวันที่เก้าเมษายน
รถคันนี้ปรากฏในไลฟ์ของเต็นท์รถวันที่สิบเมษายน
คุณธนงศักดิ์บอกว่าเจ้าของรถประกาศขายไว้ในเฟซบุ๊ก
เจ้านายเขาก็ติดต่อที่คุณนฤมลนี่แหละตกลงซื้อขายกันที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท
ก็ส่งมอบกันที่สถานีบริการน้ำมันเขื่อนนเรศวรที่พิษณุโลก เจ็ด เมษายน นี่
ตอน สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีเนี่ยค่ะเขาก็ถ่ายรูปเอาไว้ด้วย ครับ
พอถึงวันนัดเนี่ยเขาเล่าบอกว่าคุณนรมนขับรถกระบะมาคนเดียว
ก็ไม่แน่ใจว่ามีเด็กอยู่ในรถหรือเปล่าทำสัญญาซื้อขายเสร็จก็แยกย้ายกันไป
จนสุดท้ายมาทราบว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถของสี่ชีวิตที่หายตัวไป
แล้วเขากำลังตามหากันอยู่ในตอนนี้ค่ะ
ตอนแรกก็นัดนัดไปที่อะไรวะ
ที่เจ็ด ไปถึงก็ช่วงบ่ายผมก็โทรหาเขาเขาก็เปลี่ยน
เปลี่ยนให้ไปที่ปั๊ม พี่เห็นสามีเขาด้วยใช่ไหม เห็นแวบๆครับแต่แต่ผมผม

แต่ว่าจะทำสัญญาซื้อขายอย่างเดียว เขามารถอะไรอะ

ไหมคะ ไม่ไม่คนละคันครับ อ๋อสามีขับรถขับรถอีกคันหนึ่งมา ค่ะ พี่เห็นลูกเขาไหมคะ ผัวขับรถเก๋งเองครับ ไม่เห็นครับไม่เห็นครับ
ก็เหมือนจะเป็นเบาะแสสุดท้ายจากรถคันนี้นะคะ
ก็คือตอนที่เขาขายรถคันนี้ให้กับคนที่ซื้อเป็นคนแรก
เต็นต์แรกอะค่ะแล้วมันก็ถูกขายต่อมาเป็นทอดที่สี่
เดี๋ยวก็คงต้องดูเส้นทางธุรกรรมในรูปแบบอื่นกันต่อไปนะคะ